เพลงถามว่าใช้อะไรถึงสวย

ปุ๋ยถ้ากินได้กินไปแล้วนะคะ
แต่เอาเป็นว่าพอใช้ปุ๋ยข้าวแตะกอมันงามแบบนี้
คนอารมณ์ดีก็เลยสวยตามไปด้วย

ว่าจะหว่านปุ๋ยได้ไหมเนี่ย
อากาศตอนเช้าเหมือนจะได้อยู่นะเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างร้อนแดดดีค่ะ
นาใครข้าวกำลังแตกกอนะเอาปุ๋ยลงไปหวานได้เลยตอนเช้า
เพราะจะเห็นว่าจากภาพถ่ายดาวเทียมช่วงเช้าไม่มีเมฆที่อาจจะทำให้เกิดฝนได้เลย
ทั้งประเทศเลยนะ ไม่ใช่เฉพาะภาคใดภาคหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าโอ้โหขาวจ๋องแบบนี้เลยค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้มันหายไปไงคะ
ใช้คำว่าหายไปก็ไม่ถูกใช้คำว่าเขาทำงานน้อยลงดีกว่านะคะ
ลมต่างๆปัจจัยต่างๆร่องฝนในประเทศแทบไม่มีเลยค่ะ
แต่มีลมอยู่สองตัวเขายังทำงานแต่ทำงานเหมือนคนขี้เกียจ
พัดเบาสบายลมใต้กับลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะ
ยังคงพัดพาความชื้นเข้าสู่ประเทศไทย
แต่เป็นความพัดที่มันเอื่อยช้า
แต่ในนั้นเขาก็มีความชื้นค่ะ
ความชื้นก็ทำให้เกิดฝนได้
แต่ปัจจัยที่จะทำให้เกิดฝนที่เขาจะมาบวกกันแล้วเกิดฝนได้

ดูตอนเช้าเนี่ยคาดการณ์เกิดฝนแทบจะไม่มีเลยนะคะ
แต่พอช่วงบ่ายเริ่มก่อตัวบ้างเล็กน้อยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคตะวันออก
ช่วงภาคอีสานติดภาคกลางนะคะ
แล้ววันนี้ฝนถ้ามันจะเกิดขึ้นได้ค่ะ

จะเห็นนะภาคใต้เริ่มมีแล้ว

เย็นเย็นจนถึงค่ำภาคใต้เห็นไหมคะ

แต่จะเป็นฝนแบบมาไวไปไว
เพราะฉะนั้นก็ถ้าสมมุติว่ากลัวนะคะก็เก็บข้าวเก็บของให้ดีแล้วกัน
คลื่นช่วงนี้คนที่ไปเที่ยวภาคใต้
คลื่นโอเคมากเลยอะดำน้ำดูปะการังสนุกสนานเลยนะคะ
รวมถึงนู้นอ่าวไทยคลื่นลมสงบมากดีมากค่ะสำหรับการท่องเที่ยวช่วงนี้
แต่ถ้าจะไปเที่ยวทะเลออกไปเที่ยวแต่เช้ากันหน่อยนะคะ
เพราะว่าเช้าเนี่ยแดดดีมากค่ะแม้ว่ามันจะแสบผิวไปหน่อย
แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะคะเพราะมันไม่มีฝน
ส่วนช่วงบ่ายพอฝนเกิดขึ้นแล้วอุณหภูมิก็จะลดลงเล็กน้อยนะคะ
ช่วงนี้อากาศอาจจะเป็นลักษณะของร้อนแล้วมันก็ชื้นๆเหนียวเหนอะตัวหน่อยเนาะ
อากาศตอนเช้ากับตอนบ่ายมันแตกต่างกัน
พอมันแตกต่างกันระวังนะคะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือ ลมแรงค่ะ

ข้าวของปลิวหมดเลยนะคะเต็นต์ก็ปลิวของที่จะเอามาขายก็ปลิวค่ะ
กระเจิดกระเจิงเสียหายหมดเลย
แต่เขาบอกว่าแม่ดีนะมาแต่ลมฝนไม่มาหนุนเมฆมา
แต่ไม่มีฝนไงคะลมเขาแรงก็เลยพัดเมฆผ่านไป
แต่ก็ได้รับความเสียหายแล้วค่ะนี่แหละนี่แหละ
นี่เป็นตัวอย่างของอากาศที่แตกต่างช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะคะ
อันนี้แบบเบาไปดูหนักหนัก
หนักที่เชียงใหม่ ฝนมาด้วยไง
เป็นพายุฝนฟ้าขนองลูกเห็บตกค่ะที่อำเภอดอยหล่อ
ฝนแรงลมแรงเขาบอกว่าหลังคาแล้วก็พื้นขาวโพลนไปหมดเลย
หลังคาชาวบ้านไม่อยู่ค่ะ
ใครบ้านที่เป็นหลังคากระเบื้องเป็นรูลูกเห็บเขาตกลงมาด้วยความแรงไงคะ
ตายแล้วเป็นรูเป็นฮูก่อหว่อแก่แหว่หมดเลยนะคะ

ต้นไม้หักโค้นล้มระเนระนาดไปหมดเลยนะคะ
ความเสียหายที่อำเภอดอยหล่อประมาณสี่สิบหลังคาเรือนค่ะ